ถ้าเกิดเปรียบเทียบความแตกต่างกันระหว่างชาวนาที่ตัดสินใจ
เลือกจะเข้าร่วมโครงการชะลอสินเชื่อการขายข้าว
หรือที่เรามักจะคุ้นหูกันได้ยินกันบ่อยนะครับ
ก็คือการจำนำยุ้งฉางข้าวนั่นเอง
ถ้าเลือกแนวทางนี้เงินที่จะได้รับเนี่ยเป็นอย่างไร
แล้วถ้าไม่เลือกแนวทางนี้เดินอีกทางหนึ่งเลย
ขายเองตัดสินใจเองจะเป็นอย่างไร

ตัดสินใจเข้าร่วมโครงการชะลอการขายข้าว
คือนำข้าวไปจำนำในยุ้งฉางยังไม่ขายในช่วงนี้
หลักๆแล้วนะครับจะได้เงินก้อนแรกมาก่อนเลย เก้าพันห้าร้อย บาท
เงินก้อนนี้เป็นเงินสินเชื่อระยะเวลาการถ่ายถอนคืนภายในห้าเดือนครับ

จากนั้นบวกไปครับอีก สองพัน บาทต่อตัน
นี่จะเป็นเงินอีกหนึ่งก้อนที่จะให้ไว้สำหรับค่าเก็บรักษาข้าว
ยุ้งฉางดังนั้นถ้าใครเข้าร่วมโครงการ
ได้ก้อนนี้ก้อนแรกบวกก้อนนี้ก้อนที่สองนะครับ
เมื่อเข้าสู่ยุ้งฉาง สาม คืออีกหนึ่งก้อนครับ
เงินก้อนนี้จะเป็นเงินสำหรับการเก็บเกี่ยวการปรับปรุงคุณภาพ
ได้มาอีก หนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อตัน ยังไม่หมดครับ
ถ้ารวมกันเฉพาะแถวบนนี้นะครับประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทต่อตันแล้ว
จะบวกอีกหนึ่งก้อนครับก็จะมีก้อนข้างล่างนี้ครับคุณผู้ชม
นั่นก็คือเงินสนับสนุนต้นทุนสำหรับชาวนา
เฉลี่ยจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพัน บาทต่อไร่
แต่ถ้าเกิดคำนวณผลผลิตแบบสูงสุดต่อไร่แล้ว
อยู่ที่ตัวเลขเบ็ดเสร็จประมาณ สองพันห้าร้อย บาทต่อตันนะครับ
ดังนั้นเมื่อนำตัวเลขแถวบนบวกกับ สองพันห้าร้อย บาทตรงนี้
เบ็ดเสร็จแล้วครับชาวนาที่เลือกแนวทางแรก
เข้าร่วมโครงการชะลอสินเชื่อการขายข้าว
จะได้เงินทั้งสิ้น หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทต่อตัน

ถ้าไม่เลือกเดินตามแนวทางดังกล่าว
ตัดสินใจขายข้าวเองหาพื้นที่เปิดสร้างเครือข่าย
แล้วก็นำไปขายโดยตรงยังผู้บริโภค
เงินที่จะได้หลักๆก็คือเงินจากการซื้อขายข้าวโดยตรง
บวกกับเงินอีกสองก้อนที่จะได้เพิ่มครับ
ก้อนแรกนั่นก็คือเงินที่ได้จากการค่าเก็บเกี่ยว
ค่าการปรับปรุงต้นทุนการผลิตต่างๆ
อีกหนึ่งก้อนนะครับก็จะเป็นเงินเพิ่มเติมเข้ามา
บวกกันแล้วเบ็ดเสร็จเนี่ยจะได้อีก สี่พันห้าร้อย บาท
นี่คือเงินที่จะได้รับเพิ่มขึ้นจากราคาขายข้าว
นี่คือการสรุปตัวเลขเบื้องต้นนะครับ
ความแตกต่างที่เห็นได้ชัดเจนนั่นก็คือว่า
ถ้าคนที่เข้าร่วมโครงการชะลอการขายข้าวโดยขอสินเชื่อ
จากธกสนั้นได้เหนาะๆครับ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทต่อตัน
ตามที่คำนวณให้ดูคร่าวเมื่อสักครู่นี้
แต่ถ้าไม่เลือกทางดังกล่าวนะครับคุณผู้ชม
คุณผู้ชมที่เป็นชาวนาขายข้าวได้เท่าไหร่ก็ว่ากันไป

เป็นเงินสำหรับค่าเก็บเกี่ยวปรับปรุงต้นทุนการผลิต
สนับสนุนต้นทุนการผลิตเบ็ดเสร็จแล้วอีกประมาณ สี่พันห้าร้อย บาท
นี่คือสิ่งที่ไทยรัฐทีวีรวบรวมข้อมูลมาให้คุณผู้ชม
ติดตามกันในช่วงนี้จะเลือกทางไหนเอาที่คุณผู้ชมสบายใจ
แต่ว่าเชื่อว่าณขณะนี้ความทุกข์ความเดือดร้อนของชาวนาที่เกิดขึ้น
ไม่มีใครอยู่เฉยครับ ทุกคนช่วยกัน โดยเฉพาะในรั้วมหาวิทยาลัยนะครับ